นด์ค่ะตลอดไม่ตลอยตะลุยนะคะ
ตลอดตลาดนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ตลอดตลาดวันนี้จ้ะใครที่ชอบทานเห็ด
จะพาไปเช็คราคาของเห็ดกันก่อนค่ะ
ฟางจ้าชอบทานกันไหมคะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
เห็ดนางฟ้าสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
หูหนูสามสิบสี่บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เข็มทองสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
มาจากเมนูของเห็ดแล้วไปดูเนื้อสัตว์กันหน่อยเนาะ
หมูเนื้อแดง๑๘๐บาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่เจ็ดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาท หนึ่งสตางค์ต่อฟองนะคะ
เอาล่ะราคาสินค้าในวันนี้ประมาณนี้นะคุณผู้ชม
ออกไปจับจ่ายใช้สอยยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย